อะดูสายเลื้อยก็สายเลื้อยกันต่อเลยละกัน
ไม่มีแขนไม่มีขาแต่ปีนต้นยางอย่างไวเลยนะคะ

ขึ้นไปแบบไหนและเร็วขนาดไหนค่ะ
ฉันชอบเพลงมากมันเข้าจังหวะมากเลย เนี่ย เออประหนึ่งแบบเป็นระบำงู
ยางจริงนะคะงูเหลือมนะตัวเนี้ย
มันตกใจเสียงเครื่องตัดย่าก็เลยเลื้อยม้วนตัวหนีขึ้นไปบนต้นไม้แบบนี้ค่ะ

จริงหรือเปล่าทำไมปีนต้นไม้เก่งเหมือนลิงนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเป็น skill ขั้นเทพของพี่เหลือม
ปีนเก่งและปีนแบบมีสไตล์ด้วยเห็นไหมค่อยม้วนค่อยพลิกขึ้นไปนะคะ
ใครเห็นเนี่ยใครเขาก็งงเขาบอกว่าเอ๊ะขึ้นไปเนี่ยเร็วนะแต่ตอนลงจะลงยังไง
ม้วนตัวเหมือนตอนขึ้นหรือเปล่าอันนี้หลายคนก็อยากรู้ดิฉันก็อยากรู้นะคะ
ปรากฏว่าเขาถ่ายมา กลัวไม่รู้ว่าลงยังไงเนี่ยค่ะถ้าตอนลงง่ายกว่าค่ะ
เลื้อยแนวดิ่งลงมาแบบไม่ต้องใส่ลีลามากคือลงคือลงมาตรงเลยว่างั้น
ตามแรงน้มถ่วง อ่าและยังมีการกระโดดข้ามจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นหนึ่งได้ด้ว
นะจะแอดวานซ์ไปเกินไปใหญ่แล้วนะ
ชาติที่แล้วเขาเป็นลิงหรือเปล่า นี่แทบจะไม่ใช่งูแล้ว
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะงูเหลือมตัวใหญ่ใครคิดว่าช้าไม่ช้านะ
เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วมันยังปีนต้นไม้เก่งไม่แพ้ลิงด้วยนะคะ
ดูดูท่ามันขึ้นดิ เออแปลกดีแปลกดีฮะ จริง